เรายังคงต้องพูดถึงปัญหาที่มันยังคงฝังรากลึก

จนตอนนี้เนี่ยเหยื่อเขารวมตัวกันแล้ว
เรียกร้องนายกรัฐมนตรีเลยบอกว่าเพิ่มโทษได้ไหม

ในเมื่อโทษมันเบาเกินไปแล้วมันยังมีคนกล้าหลอกกันแบบนี้

วันนี้ติดตามพร้อมกันกับคุณสุภาพคลี่ขจายค่ะ

คนทำมาหากินยิ่งลำบาก
มีคนอาชีพเดียวเท่านั้นแหละครับ
ที่หากินได้ง่าย

จะมีความพยายามที่จะเอาจริงเอาจัง

ยังมีคิดวิธีการ
หลอกลวงกันมาเป็นระยะระยะ

แล้วจะทำยังไงวันนี้
ประธานสมาพันธ์ต่อต้านแชร์ลูกโซ่

กิจวนิชมาอยู่กับผมสวัสดีคุณสามารถครับ

ก็คือไปทวงถาม กับชุดเฉพาะกิจ

ที่ท่านนายกมนตรีได้มีความสำคัญเรื่องนี้

มีหนังสือของสำนักนายกรัฐมนตรี

มีสำนักงานการสูงสุด มีสำนักงานแห่งชาติ
ที่มาเป็นชุดเฉพาะกิจชุดนี้ อืม
แต่เราก็ยังเห็นประชาชนถูกหลอกรายวัน

ตำรวจกองปราบจับแชร์ทองคำ
ที่หาดใหญ่ ศูนย์ร้อยกว่าล้าน

ท่านกฤษดาบุญราช ออกมาเตือนว่า อืม
ไอ้เงิน ยู เอ็น ที่หลอกประชาชนพันปีกรุ๊ปเนี่ย

ก็เห็นกันอยู่ว่าหลอกกันทุกวัน ฮะ
ไม่มีใครเข้าไปจับก่อนที่เขาจะหลอกลวงพี่น้องประชาชนเหรอ?

เรามาดูศึกษาเราเห็นว่ากระบวนการลงโทษ

หน่วยราชการต่างเขาไม่รู้ใช่ไหม?

คือ เขาไม่ยอมใช้กฎหมาย ทำยังไง
ในการที่จะลงโทษผู้กระทำความผิด
ตั้งรับอย่างเดียวรอผู้เสียหายเอามาร้องทุกข์อย่างเดียว
การตั้งรับอย่างเดียวก็แปลว่าปิดประตูแล้วครับ

พระราชกำหนดการกู้ยืมเงินที่มีการช่อกงประชน
ในการที่จะคุ้มครองพี่น้องประชาชนคือไม่ต้องมีผู้เสียหายนะครับ
เจตนารมณ์ของกฎหมายฉบับนี้คือรัฐเป็นผู้เสียหาย

ก็มีคำสั่งครับท่านนายกมนตรีก็ได้สั่งให้ผู้ว่าราชการจังหวัด
เป็นอนุกรรมการการเงินนอกระบบ
ทุกจังหวัดต้องมีการประชุมเรื่องของแชร์ลูกโซ่ทุกเดือน
แต่ ก็ยังมีการถูกหลอกทุกวันอืม
ถ้าผู้ว่าถ้าผู้ว่าจะรู้จะรู้ได้ยังไงว่าที่นั่นเขาเริ่ม
เวลาเขาไปเวลาเขาไปหาลูกค้าเนี่ย

เวลาเขาจัดประชุมคือเขาไม่ได้ไปเคาะประตูตามบ้านกดออดนะฮะ

ผู้ว่าผู้ว่าหรือนายอำเภอหรือฝ่ายปกครอง

แล้วผลตอบแทนที่จะได้ประชาชนจะได้อย่างไร

คือฉะนั้นถ้าป้องกันตรงนี้ได้

สารพิพากษาแสนห้าหมื่นปี
แต่ชะม้อยติดแค่เจ็ดปีสิบเอ็ดเดือนห้าวันไงฮะ

โกงไปตั้งหลายกี่หมื่นล้านนะฮะ

คนก็มองเห็นโมเดลว่าถ้าสู้

ฉะนั้นสิ่งที่สมาพันธ์เรียกร้องก็คือว่า

ถ้าโกงพันคนเท่ากับประหารชีวิตไปเลยครับ

มันสร้างความเดือดร้อนให้กับคนในครอบครัวเขาอีกนะครับ

ลูกเขาล่ะครับพ่อแม่เขาล่ะครับ

ผมกำลังบอกว่าถ้าโกงพันคนเท่ากับสร้างความเสียหาย
เอาคนหนึ่งคนมีหลังบ้านสิบคนก็พอ
เท่ากับสร้างความเดือดร้อนให้คนเป็นหมื่นคน

เอาเงินมาคืนให้กับผู้เสียหายที่ถูกโกงไหมครับ อืม

โทษต้องแรงเพื่อให้คนเกรงกลัวในการที่จะกระทำความผิด
ถ้าโทษเบาก็มีแต่อาชีพเหมือนที่อาจารย์สุภาพพูดอาชีพหลอกกันไงฮะ

ไงครับ อาชีพแบบนี้ขายดีฮะในช่วงเศรษฐกิจฝืดเคือง

มันสร้างวัฒนธรรมที่ไม่ถูกต้องให้กับสังคม
สังคมเราก็เลยมีแต่การโกงกันไงฮะ
เราเห็นไหมฮะโกงนมคนจน

ทุกวันนี้ยังมีอยู่
ยังมีเป็นอะไรมีกันไปเรื่อยใช่ไหม

ก็ยังมีพี่น้องประชาชนถูกหลอกอยู่ครับ

แล้วก็ผมก็บอกว่าวันนี้หน่วยงานที่บังคับใช้กฎหมาย

ตแบงค์ชาติประกาศเตือนตั้งแต่ปี ห้าเจ็ด
สสคส่งให้ดีไอปี ห้าแปด ก็มีการยุติเรื่องไป

ไม่มีการใช้มาตราเจ็ดของพรกการกู้ยืมเงิน

ประเทศไม่ได้อยู่ได้เพราะประชาธิปไตย

ต้องลุกขึ้นมาต่อสู้กับกระบวนการโกงแบบนี้นะฮะ
คือทุกวันนี้หนึ่งระบบป้องกันไม่ให้คนหลอกกันเนี่ยนะ ครับ

พอหลอกแล้วการลงโทษก็เบา ไม่เกรงกลัว
ก็ถ้าเป็นอย่างนี้ก็ยังหลอกกันไปเรื่อย
แล้วผมถามว่าพอสมมุติเขาถูกจับ
เขาขอประกันตัวชั้นศาลก็สู้กันมาอีกยี่สิบปี
แปลว่าอะไรครับวันนี้เขาหลอกประชาชนแล้ว
เงินก็อยู่ในกระเป๋าเขาจะติดคุกไม่ติดคุกว่ากันอีก ยี่สิบ ปี
ถ้ารู้ว่าจะติดคุกก็หนีฮะ
มันก็เห็นกันมาเป็นบทเรียนตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน
หนีแล้วก็ทำอะไรไม่ได้ส่วนใหญ่หนีแล้ว
ความหมดก็ยังไงฮะก็กลับมาใช้เงินไงฮะ
แล้วผมถามว่าคนบางคนที่เขาถูกโกงไป
เขาถูกแบงค์ฟ้องเพราะบางคนกู้สถาบันการเงินนะครับ
สถาบันการเงินถ้าไปกู้มาเนี่ยแบงค์ฟ้องเขาล้มละลาย

ฮะ เพราะที่ผ่านมาเราเห็นว่าไม่มีใครใช้อำนาจตามพรก.
อำนาจตามพรกรเนี่ยให้อำนาจ รัฐเนี่ยฟ้อง

คือคือถ้าสมมุติว่าคนเขาบอกว่าแหมประหารชีวิตมันอาจจะดูเดือดไป
แต่โทษที่เป็นอยู่ทุกวันนี้มันควรจะติด
ถ้าสมมุติติดคุกนะมันควรจะติดแรงกว่าที่เป็นอยู่ใช่ไหม

จากเดิมเนี่ยคดีโทษเราไม่มีโทษไหนเกิน สิบ ปีเลย
ไม่ว่าจะเป็นพรกรการกู้ยืมเงินไม่ว่าจะเป็น ฉ้อโกงประชาชน อืม
ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ไม่มีโทษไหนเกินสิบปี
มันก็เลยถูกล็อกด้วยประมวลกฎหมายอาญามาตรา เก้าสิบเอ็ด วงเล็บสอง
ถ้าอัตราโทษไม่เกิน สิบ ปีลงโทษเขาได้ไม่เกิน
ยี่สิบ ก็แปลว่าศาลจะตัดสินอย่างคดียูฟันเนี่ยหมื่นกว่าปี
คดีคอร์สสัมมนาหมื่นกว่าปี ก็ลงโทษเขาได้ไม่เกิน ยี่สิบ ปี
พอลงโทษไม่เกิน ยี่สิบ ปีมีกระบวนการขั้นตอนลดโทษของกรมราชทัณฑ์
ก็เหลืออยู่ประมาณ เจ็ด ปี แปด ปีเนี่ยครับก็ออกจากคุกแล้ว
ผมก็เลยเสนอว่าถ้าไม่ถึงพันคนไม่ต้องประหารครับ
เพิ่มโทษจาก สามถึงห้า ปีต่อกระทงเป็น เจ็ดถึงสิบสี่ ปีต่อกระทง
เพื่อให้มันเกินสิบปีครับ อย่างน้อยติดคุกห้าสิบปีครับอืม
ครับ มีมีเสียงสะท้อนยังไงบ้างที่ไปไปไปยื่นเรื่องเนี่ย
ก็มีแต่ผู้เสียหายก็ดีใจกันทุกคนฮะเพราะเขารู้สึกว่าวันนี้
เขาอดทนอดกั้นมามากพอแล้วเขาจะไม่ทนอยู่อยู่แบบนี้แล้ว
เขาไปร้องทั้งนายกมนตรีไปร้องทั้งประหลัดกระทรวงยุติธรรม
แล้วเขาก็บอกว่าเขาจะติดตามการทำงานของชุดแชร์ลูกโซ่ทุกเดือน
เพราะเขาไม่อยากเห็นประชาชนคนไหนต้องตกเป็นแบบเขา
เพราะไม่งั้นเนี่ยเขาก็บอกว่าประเทศชาติก็เป็นแบบนี้ฮะ
ก็อย่างที่บอกย้อนกลับมาว่า วัฒนธรรมการโกงมันซึมซับไปสู่รากหญ้าแล้ว
ประชาชนเห็นการโกงเป็นเรื่องปกติไปแล้วเพราะตัวเขาก็ถูกโกง
ไม่มีหน่วยงานใดที่เข้ามาช่วยเหลือเขามันก็โกงกันไปหมด
ฉะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดถ้าเราอยากจะให้ประเทศนี้อยู่ได้
เราต้องขึ้นมาครับปราบปรามการโกง ปราบปรามการหลอกลวงพี่น้องประชาชนอย่างจริงจัง
เพื่อยุติ ความเห็นแก่ตัวเห็นแก่ได้แบบนี้ครับ
เอาล่ะท่านผู้ชมครับนี่คือ ข้อเสนอ ของสมาพันธ์ต่อต้านแชร์ลูกโซ่
ถ้าไม่ลงโทษเด็ดขาด ก็ยังหลอกลวงกันไปอย่างนี้เรื่อย
หลอกลวงแล้วมีเงินเยอะก็หนีไปอยู่ต่างประเทศ
หมดอายุความติดคุกก็ติดจริงไม่กี่ปีแล้วก็ออกมา
ปล่อยให้คนที่ถูกหลอกหมดเนื้อหมดตัวละทมทุกข์กันไปทั้งบ้าน
เอาละนี่คือเที่ยงวันนี้ขีดเส้นใต้
ขอบคุณคุณสามารถที่มาเป็นแขกเชิญนะฮะ แล้วก็กลับไปที่โต๊ะข่าวครับ
เรื่องนี้บางคนฟังอาจจะรู้สึกว่าโทษประหารชีวิตมันเกินไปไหม
แต่จริงแล้วถ้าดูกันจริงคนไม่โดนไม่รู้จริงนะคะว่าการสิ้นเนื้อประดาตัวเนี่ย

ใช่เพราะกลงมีหลากหลายรูปแบบจริงนะครับ